ที่มันไม่ถูกรางวัลหลายคนก็มีวิธีการ
ในการจัดการกับมันที่แตกต่างแต่คุณดูในรูปดิเห็นไหม ค่ะ
เขาเอามาทำสิ่งนี้ครับ
โอ้โหเห็นแล้วก็ต้องเริ่มข่าวนี้ด้วยคำว่าสาธุอีกแล้ว

ไม่ได้สาธรณ์รถติดบอกไม่ไป
เอางี้ละกันครับสวยไหมสวย

ดีตรงที่ว่าเอาลอตเตอรี่ที่ไม่ถูก

มันสวยมากแล้วถามว่าต้องใช้ลอตเตอรี่กี่ใบ

ลืมคิดไปเลยอะถ้าไม่พอมาขอได้นะ
มาทางนี้เลยทางนี้เลยสะสมไว้เยอะเฮ้ย

ใช่ไหมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นการทำเป็นตัวรูปพญานาค

จริงต้องมีฝีมือนะถึงทำออกมาได้สวยงามขนาดนี้
เอามาให้ดูกันเนี่ยไม่ได้มาบอกว่าจะต้องมาเคารพพญานาค

แต่อยากจะให้ดูความสวยงามแล้วก็ประโยชน์ของลอตเตอรี่
ถ้าเอาไปตรวจแล้วมันไม่ถูกรางวัลถูกไหม

ใช่จริงมันไม่ใช่แค่เอามาปั้นเป็นพญานาคหรอก
ก็นำเสนอกันไปหลายแบบแต่อันนี้สวยจริง
แล้วต้องยอมใจคนทำจริงถึงเอามาเล่าสู่กันฟังนะคุณผู้ชม